สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะ
และความช่วยเหลือก็ยังมีอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะคะ
สำหรับกู้ภัยใจพระของเราพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ไม่ได้พักอยู่เฉยนะจ๊ะ
ลงพื้นที่ค่ะนำหน้ากากอนามัยและเงินนะคะ
จำนวนห้าร้อยบาทแจกให้กับทุกครอบครัว
ตามชุมชนเคหะต่างในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ซึ่งพี่น้องในชุมชนต่างก็ขอบคุณในน้ำใจ
ที่พี่บินและทีมงานมอบให้
จากนั้นค่ะเมื่อวานนี้พี่บินพร้อมด้วยน้องชายพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
และทีมอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยู
ก็เดินหน้าลุยแจกต่อเลยค่ะที่ชุมชนคลองเตย
ซึ่งระหว่างที่กำลังแจกก็มีการมอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับพี่น้องในชุมชนเป็นระยะระยะอีกด้วยนะคะ
พร้อมกับยืนยันว่าที่ทำเนี่ยนะไม่ได้ต้องการจะเอาหน้าใคร
แต่อยากจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่กำลังยากลำบากก็เท่านั้นเองค่ะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าพี่บินเนี่ยไปเอาเงินมาจากไหน
ไป รับบริจาคมาจากตรงไหนหรือเปล่า
จริงแล้วเงินส่วนนี้ค่ะพี่บินบอกว่าเป็นเงินของพี่บินที่ได้มาจากการเป็นพรีเซนเตอร์
จำได้ไหมตอนนั้นที่พี่บินเนี่ยเคยไปช่วยเหลือน้ำท่วม
รีเซนเตอร์ก็เยอะแยะมากมายเลยมีสินค้าเข้ามาเยอะเลยนะคะ
แล้วพี่บินก็เอาเงินตรงนี้แหละมาช่วยเหลือชาวบ้านและจะยังคงทำต่อไป
ตอนนี้เนี่ยงบประมาณใช้ไปคาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณห้าแสนบาท อืมค่ะ
สุดยอดกราบน้ำใจจริงแล้วเห็นว่าเวลาไปเคาะประตูบ้านไหนนะ
ถ้าเกิดว่าเจอคนป่วยในบ้านพี่บินบอกว่าจะมองเป็นเคสไป
จะมีการเพิ่มเงินให้บ้านละ หนึ่งพัน บ้านบ้านละ สองพัน บ้างนะคะก็
ดูเป็นเคสไปนั่นเองค่ะกราบน้ำใจจริงๆทุกบาททุกสตางค์ได้ใช้ถึงมือพี่น้องที่เดือดร้อนจริงๆนะคะ